คุณผู้ชมครับคดีลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเจ้าปัญหาเกิดขึ้นหลายคดีนะครับ
ล่าสุดที่เป็นเรื่องเป็นราวกันอยู่ก็คือที่จังหวัดระยองครับ
หวยสองใบสิบสองล้านนะครับมีชายคนหนึ่งถูกรางวัลที่หนึ่ง
เขาบอกว่าก่อนวันหวยออกเนี่ยเอาไปฝากกับญาติที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกันเอาไว้
วันรุ่งขึ้นหวยออกถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบจำเลขได้
ถามญาติญาติบอกว่าไม่ได้เก็บไว้มันหายไปแล้วก็เลยไปแจ้งความเอาไว้นะครับ
โดยล่าสุดไปยื่นหนังสือกับตำรวจนะครับขอให้กองสลากนั้นตรวจสอบว่า
มีผู้นำลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินรางวัลหรือไม่ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
นายอานนท์นันอุมาลีพร้อมภรรยาที่อ้างว่าเป็นเจ้าของลอตเตอรี่
รางวัลที่ หนึ่ง สอง ใบ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคมปีที่แล้ว เดินทางเข้าพบ
ตำรวจภูธรปลวกแดงจังหวัดระยอง หลังลอตเตอรี่หายไป จากที่ฝากไว้
กับนายสุธิพงศ์จันทมาศซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
โดยเมื่อทราบว่าถูกรางวัลที่หนึ่งได้กลับไปทวงถามกับน้องชาย
แต่ได้รับคำตอบว่าหาไม่พบไม่รู้ว่าหายไปไหน
ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยตรวจสอบข้อที่จริง
โดยได้เข้าพบกับพันธ์ตำรวจเอกนิวัตรตระกูลดี
ผู้กำกับการสอบสวนกองบังคับการตำรวจภูทรภาคสอง
โดยมีทนายความเป็นผู้ยื่นหนังสือเพื่อขอให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ตรวจสอบว่ามีใครนำลอตเตอรี่รางวัลที่ หนึ่ง หมายเลข สี่หนึ่ง
งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ชุดที่ สามสิบเอ็ด และ สามสิบส

ด้านพันตำรวจเอกนิวัฒน์ระบุว่ากำลังเร่งดำเนินการอย่างเต็มที่
โดยตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจแต่ต้องตรวจสอบเส้นทางที่มาของลอตเตอรี่ฉบับดังกล่าวด้วย
จากคำยืนยันของตำรวจทำให้นายอานนท์และภรรยา
รู้สึกดีใจที่มีความคืบหน้าพร้อมมั่นใจในกระบวนการยุติธรรม
ก็ดีใจครับที่ทาง ภูมิกับเขาให้ความสนใจแล้วก็ตั้งคณะกรรมการสอบสวนขึ้นมาครับ
เพิ่งเครียดสองวันผมนี่เจ็ดเดือนครับ
ผมเครียดมาเจ็ดเดือนเลย
แล้วก็เชื่อมือในตำรวจปลวกแดงด้วยค่ะ
ว่าท่านสามารถสืบหาความจริงให้กับเราได้ค่ะ

เปิดเผยว่าหลังยื่นหนังสือแล้ว

เพื่อขอผลจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
แต่ในเมื่อคดีนี้ไม่มีการแย้งสิทธิ์

ขณะเดียวกันตำรวจได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรื่องนี้แล้ว

โดยตรวจสอบทั้งพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์

และในพื้นที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
จุดที่ระบุว่าทำลอตเตอรี่หาย
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน